คุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กันที่ข่าวนะคะเก็บตกของงานรำลึกแม่พึ่งพุ่มพวงนี่แหละค่ะ
วันก่อนค่ะก็มีคุณดาวมายุรีนะคะไปร่วมงานด้วย
แต่ว่าเธอไปที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
ก็เป็นปีแรกนะคะก็เผยว่าความรู้สึกว่าดีใจที่ได้มาค่ะ
ปีนี้ไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่ในช่วงค่ำ
แต่ก็ได้มาร้องเพลงโลกของพึ่งหน้าหุ่นแม่พึ่งด้วย
พร้อมย้ำนะคะว่าจะขออนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยแท้
สไตล์พุ่มพวงสืบต่อไปค่ะ
วันนี้นะคะพวกดาวเนี่ยเป็นศิลปินรุ่นน้องเนาะ
ก็จะพยายามรักษางานเพลงลูกทุ่งของเราให้
ให้อยู่คู่กับพวกเราชาวลูกทุ่งคนไทยลูกทุ่งอย่างนี้เป็นนานๆ
พี่พึ่งว่าไม่ต้องห่วงก็ขอให้พี่พึ่งโดนจิตโดนใจ
หรือว่าช่วยให้น้องเนี่ยให้ผลงานลูกทุ่งของเรากลับมาอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ดูคลิปนะคะพี่ดาวร้องเพลงด้วย
ก็แบบเสียงหวานตามสไตล์พี่ดาวนั่นแหละเนาะ
แฟนคลับก็ชอบทีเดียวนะคะ ใช่แล้วค่ะ